งานนี้ทะลุโซนแหวกไปทุกโซนเลยข้ามโซนประเทศไทยไปดังต่อไกลถึงเมืองนอกเลยนะคะ
ตอนนี้บอกเลยว่าทยอยไปลงจอเงินที่ต่างประเทศ สิบสาม ประเทศค่ะ
และที่ดูจะเปรี้ยงปร่างนะคอหนังให้ความสนใจมากสุดเลยตอนนี้ไปก่อนเลยที่เวียดนามค่ะ
งานนี้น้องนายบอกเลยนะว่าเป็นปลื้มมากที่แฟนชาวต่างชาติให้ความสนใจ
งานรุ่งขนาดนี้ค่ะคุณค่ะเรื่องรักใครล่ะที่สาวหลายคนสนอกสนใจ
เป็นยังไงกันบ้างไปถามน้องนายดีกว่าค่ะ
ต้องขอบคุณแบบชาวแฟนเวียดนามด้วยที่
ผมแอบไปเห็นเพจเล็กที่แบบเขาโพสต์ให้อย่างนี้ครับผม
แล้วก็มีคนแบบทุกคนก็ถามถึงผมเอาอินสตาแกรมผมไปแปะอะไรอย่างนี้
ก็มาทักทายผมผมก็พยายามอ่านให้ได้มากที่สุดหนึ่ง
คือผมก็ชื่นชอบในอาชีพนักแสดงอยู่แล้วครับ
ถ้าสมมุติว่ามีอะไรที่ท้าทายได้ร่วมงานกับ คนจากหลายประเทศ
มีฝีมือผมอยากยินดีร่วมอย่างยิ่งเลยครับ
มีนะครับมีติดต่อมาทางผู้จัดการผมบ้าง
คืองานต่างประเทศใช่ไหม เป็นที่ไหนยังไงคะ ใช่ใช่ครับ
ก็ถ้าเท่าที่ผมทราบตอนนี้ก็มีน่าจะเวียดนามเนี่ย
ผมก็อยากเจอผมส่วนตัวผมก็อยากแบบไปเจอคนที่ชื่นชอบภาพยนตร์ของเรา
ปีนี้ผมสนใจแบบในเรื่องเพลงมากเลย
ก็ถ้าใครมีเทศกาลดนตรีอะไรให้ผมไปนะยินดีนะครับ
คือผมก็ไม่ได้เก่งถ้าสมมุติว่าแบบมีโอกาสได้ทำมีโปรดิวเซอร์อะไรติดต่อผมก็ยินดีนะ
รักในการงานอยู่ตอนนี้ เวลาให้ตัวเองก็น้อยนิดอยู่แล้ว
เขาไม่ได้ว่าหรอกครับเขาก็บอกว่าความรักเป็นเรื่องธรรมดาเป็นแบบเรื่องที่ดี
ถ้าทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นอะไรอย่างนี้
มีแต่เพื่อนเพราะว่างานของผมก็ลุมล้อมตลอดเลย ก็ต้องรอติดตามต่อไปนะคะว่าจะไปโด่งดังไกลที่ประเทศ